ก็มีช่องทางที่จะต้องอุทธรณ์นะคะ
ที่รัฐบาลเปิดเอาไว้ก็ขอให้ช่วยพิจารณาร้านค้าต่างตรงนี้ด้วย
นะคะ เจ้าของตามหาเน็ตไอดอลที่หายไป อันนี้เขารักของเขาจริงๆ เป็ดตัว หนึ่งที่ คนเนี่ยไป follow เป็นหมื่นนะคุณณัฐพงษ์ ใช่ นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าเจ้า ครับ ใครเอ้า เป็ดเนี่ยนะ ไหนฮะ
ฟัวกรา ฟัวกรานี่เจ้าของเขารักมากนะคะ
มันบินข้ามกำแพงหายไปสามวันแล้วยังหาไม่เจอ

คือเอาจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนเลี้ยงสัตว์นะ
คนรักสัตว์จะเข้าใจเลยว่ามันหายไปมันมีความรักความเป็นห่วงนะคะ
เป็ดสายคอดักชื่อว่าฟัวกรานะคะที่เธอเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ

หายไปจากบ้านในหมู่บ้านพัฒนาชนบทสามที่กรุงเทพกรีธา
ตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะบอกเลยถ้าใครเจอ
ให้ค่าตอบแทน ห้าพัน บาทนะคะ ตัวมันสีขาวปากเท้าเป็นสีส้มนะคะ
บอกพยายามตามหาเจ้าฟูกรามาแล้วทุกอย่างเลยค่ะ
เดินค้นหาบินโดรนก็มีนะคะถามคนแถวนั้น
แต่ไม่มีเบาะแสเลยตอนนี้เป็นห่วงมาก
เลี้ยงมาตั้งแต่หกเดือนตั้งแต่มันยังจำชื่อตัวเองไม่ได้
รู้เลยว่ามันเป็นเป็ดที่แสนรู้น่ารักเป็นเป็ดเน็ตไอดอลเลยล่ะนะคะ
เจ้าของเนี่ยเปิดอินสตราแกรมลงภาพลงคลิปความน่ารักของเจ้าโฟกราอย่างต่อเนื่อง
คนเข้าไปติดตามเป็นหมื่นนะคะ
โอ้โหปรากฏว่าพอรู้ว่ามันหายไปช่วยกันแชร์นะคะ
เพื่อที่จะหวังว่าจะมีใครพบเห็นแล้วพาเจ้าฟูกรามาคืน

เพราะฉะนั้นใครที่เจอเจ้าโฟกราตัวนี้นะคะ
ฝากเอามาติดต่อที่ อินสตาแกรม ของน้องได้เลยนะคะ
นี่ค่ะน้องพิมดาวนะคะเนี่ยค่ะ ปกติจะอยู่ในบ้านตลอดแต่ว่าวันนั้นหนู ไปเล่น
สวนค่ะ แต่ปกติก็พาไปที่สวนอยู่แล้วนะคะ แต่เขาแค่ไม่เคยบินสูงขนาดนั้น น้องเขาชอบชอบน้ำอะค่ะ ก็อยากฝากสอดส่องดูในน้ำ แล้วก็เขาไม่ชอบแดดค่ะ เขาอาจจะหลบอยู่ริมๆ
ในร่มหรือว่าเขาบินสูงออกไป
หลังคาหรือต้นไม้ก็เป็นไปได้
ถึงว่ายังไงแบบจะเห็นคล้าย

ใครเห็นช่วยแจ้งบ่อแสหน่อยนะคะ
ครับมันหายไปแถวหมู่บ้านนักกีฬานะครับลองดูนะฮะตอนนี้